ทีนี้มาดูอีกหนึ่งคลิปค่ะที่แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์นะคะแล้วคนก็วิจารณ์กันแบ่งเป็นสองฝ่ายเหมือนกันนะคะ
คือคลิปนี้ค่ะมีผู้ชายคนนึงเขาเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์แล้วเขาก็ไปจับได้ว่ามีเด็กผู้ชายอายุสักไม่เกินสิบสามคุณภาคภูมิ
กำลังขโมยรถจักรยานยนต์ของเขา
ลานจอดรถในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
เขาจับได้แล้วเขาก็ทำโทษเด็กคนนี้
เดี๋ยวลองไปดูว่าเขาทำโทษยังไงค่ะ
เนี่ยก็คือเข้าใจแหละว่าจับได้เด็กกำลังขโมยรถจักรยานยนต์น่ะนะ
แต่ก็เด็กมากนะอายุไม่เกินสิบสามอะค่ะ
แล้วก็เจ้าของรถจักรยานยนต์เขาทำโทษด้วยวิธีการให้ถอดกางเกง

แล้วก็บอกเด็กว่าถ้าอยากได้ก็ทำงานสิ
ไม่ใช่มาขโมยแบบนี้ดีนะไม่แจ้งตำรวจ

เด็กก็บอกว่าอ๋ออยู่กับย่าพ่ออยู่ร้อยเอ็ด

แต่เขาก็ล่อแบบไล่ต้อนถามว่าแบบถ้าขโมยไปจะเอาไปขายที่ไหน
แล้วก็ตะคอกใส่หน้าเด็กแล้วก็ตบหน้าไปครั้งหนึ่ง
เด็กก็ร้อง ด้วยความกลัวเนี่ยค่ะ

โอ้โห แต่เด็กก็จะมาขโมยรถเขา อืมเนี่ย
ก็เขาก็โพสต์อยู่ในโลกออนไลน์นะคะ
คลิปนี้คนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะ
มุมหนึ่งบอกว่าเจ้าของรถจักรยานยนต์ทำถูกแล้ว
ที่สั่งสอนเด็กให้หลาบจำเพราะก็หวังดี
ก็ไม่ได้ส่งตำรวจนี่แต่ก็ต้องเตือน

ไม่โดนขโมยเหมือนตัวเองเหมือนกับคนในคลิปมันไม่รู้หรอก
ว่าถูกขโมยรถจักรยานยนต์โอ้โหมันก็ต้องโกรธสิครับ
อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าเจ้าของรถจักรยานยนต์ทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ถึงขั้นต้องลงไม้ลงมือทำร้ายเด็กแบบนี้เลยเหรอ
นำตัวไปส่งตำรวจให้อบรมสั่งสอนก็พอแล้วมั้ง
สิ่งที่เด็กทำแน่นอนมันไม่ถูกต้อง
แต่ที่น่าสงสารก็คือเด็กเป็นแบบนี้มันอาจจะเกิดจากปัญหาหลายอย่าง
เด็กที่มีพฤติกรรมแบบนี้ควรได้รับการดูแล
แต่บางคนก็มาแสดงความคิดเห็นในคลิปนี้ว่า
เด็กเนี่ยค่ะเด็กคนนี้ค่ะเขาจะมีกลุ่มของเขาอะ
แล้วเด็กกลุ่มนี้เขาเคยถูกส่งเข้าสถานพินิษฐ์มาแล้ว
หมายความว่าเคยทำผิดมาแล้วครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
ก็หลากหลายความเห็นออกมาก็ทำผิดอีกอะไรแบบนี้ค่ะ
คือการที่เราใช้วิธีแบบนี้มันก็อาจจะเป็นมุมหนึ่งว่า
เมตตาปรานี อ่า อุตส่าห์ไม่ส่งตำรวจ
แต่ต้องลงโทษเองซะหน่อยให้หลาบจำใช่ไหม

บางทีเขาอาจจะได้รับการดูแลที่ดีกว่านี้
แม้ว่าจะเคยเข้าสถานพินิษฐ์ไปแล้วแล้วก็ออกมาอีก
แล้วมาก่อคดีอีกก็ต้องจับส่งอีกอะ
ใช่ไหมค่ะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะได้ไปดูว่าโอ้โหนี่ออกไปก็ก่อเหตุอีก
เพราะฉะนั้นครั้งนี้ควรจะจัดการยังไงดี ค่ะ